แต่จะบอกว่าสายนางงามต้องมาเกาะขอบหน้าจอกันเลย
เมื่อวานนี้กระบี่ต้องลุกเป็นไฟ

คุณน็อตชะนันทรรสจันทร์นั่นเองค่ะ

พาผู้โดยสารเหล่าสาวงามทั่วโลกของเราเนี่ยนะคะ

อิจฉาบิกินี่ซะละเกินนะคะสนุกสนานกันมากเลยค่ะ
รวมไปถึงขวัญใจโซเชียล ประกวดด้วยปะเนี่ย
คนกลางนี่ไม่ใช่นะนี่เป็นลูกเรือ
ฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยอะไร
ร่วมบินในครั้งนี้ด้วยนะคะส่วนลูกเรืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ฝั่งซ้ายใส่สะพายไทยแลนด์นี่ ชอบมากเลย
ก็เป็นเที่ยวบินที่เต็มไปด้วยสีสันสนุกสนานสมกับเป็นเที่ยวบินสุดพิเศษ
ค่ะ สจวดก็เป็นแบบเหมือนแอร์ได้เลยเนาะ
ขณะที่น็อตชะนันพรนะคะก็ฝากแฟนนางงาม
ช่วยเป็นกำลังใจสาวงามทุกประเทศด้วย
ไปฟังนางงามรุ่นพี่ที่ตอนนี้เป็นกัปตันกันหน่อยค่ะ

สองพันห้า ค่ะ วันนี้นะคะ
น้องนิ้งของเราค่ะ แล้วก็ที

ขอบคุณจริงๆค่ะที่ยังคิดถึงกันอยู่ยังไม่ลืมกันค่ะ
นี่น้องนิ้งอยู่อีกกรุ๊ปนึงอยู่ที่พัทยาค่ะ

ทะเลที่เกาะล้านก็เดือดเหมือนกันนะฮะ
นำทัพด้วยความเป็นเจ้าภาพนิ้งโสพิดาคุณ
ดูส่องดูอยู่บนเรือนะ สุดแซ่บเลยมีคลิปด้วยนี่ชุดแดง
วดความเซ็กซี่ร่วมกับเพื่อนสาวงามสถานเกาะกันเลยทีเดียวไปดูกันเลยจ้า
ไทยแลนด์ของเราก็แซ่บเหมือนกันนะคะชุดเนี่ยก็เป็นชุดแบรนด์
สิริวัณวลีด้วยนะคะสวยงามค่ะ อืม